มาแสดงความยินดีกับคุณยายเหน่งกันหน่อยนะฮะ
เป็นผู้โชคดีในโครงการรูดลุ้นเงินล้าน
สำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เพื่อช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยไปแล้วนะครับ
ได้รับมอบไปแล้วท่านเอาไปรูดซื้อสินค้าจำเป็นไปแล้วนะครับ
ตามที่วงเงินตามที่รัฐบาลใส่เข้าไปในบัตร
จากนั้นโครงการนี้ท่านจะมีสิทธิ์ลุ้นในการจับสลากรางวัล

คราวนี้ผู้โชคดีท่านที่สามในการจับสลากรางวัล
ประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้
เป็นคุณยายอยู่ที่จังหวัดกาลสินนะครับ
นั่นก็คือคุณยายเหน่งคำจำรัฐอายุ หกสิบหก ปี
ก็เจ้าหน้าที่คลังจังหวัดได้เข้าไปตรวจสอบข้อมูล
ว่าใช่ท่านหรือเปล่าที่เป็นผู้โชคดี
นี่ก็เห็นหน้าเห็นตาคุณยายเจ้าหน้าที่ก็ไปกอดแสดงความยินดีด้วย

ใช่นะฮะเพราะว่าคุณยายเป็นประชาชนผู้มีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการ
ผู้มีรายได้น้อยเป็นชาวตำบลนาจารย์นะครับ
หลังจากที่มีการประกาศผลจับสลากรางวัลงวด สิบหก ธันวาคมเรียบร้อยแล้ว
ก็มีชื่อของคุณยายเหน่งคำจำรัฐนี่แหละครับ

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปบอกอีกทีนึงนะครับ
คือคุณยายยังไม่ทันรู้ว่าตัวเองได้รางวัล

ไปเซอร์ไพรส์เลยจริงเจ้าหน้าที่แจ้งไปแล้ว
แต่ว่าก็เข้าไปตรวจสอบกันอีกครั้ง
นะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของคุณยายนะครับแล้วก็มีญาติมีพี่น้องมีผู้นำชุมชนเจ้าหน้าที่เทศบาลตำ

มาแสดงความยินดีตลอดทั้งวันเลยนะครับ คุณยายเหน่งบอกด้วยความตื่นเต้นและดีใจ จนทำอะไรไม่ถูกเลยบอกว่าไม่คาด

เงินรางวัลดังกล่าวหากได้รับเงินรางวัล
แล้วก็จะเปิดบัญชีฝากธนาคารไว้ และที่สำคัญทำบุญตามสมควร เพราะคุณยายบอกว่าเนี่ย
คุณยายเป็นคนชอบทำบุญทำทานช่วยเหลือ
สังคมเป็นประจำอยู่แล้วน่าจะเป็นอานิสงฆ์ของการ
ทำความดีและเป็นคนชอบทำบุญด้วย
นะครับฟังเสียงคุณยายหน่อยครับ ดีหลายตัวเนาะดีใจ นอกจากจะทำบุญแล้วเสียเอาไปยังไงเงินล้านหนึ่งเนี่ย เอาก็ไปทำบุญไปเรื่อยๆนะ
เห็นไหมคุณยายก็บอกจะเอาไปทำบุญทำบุญนะ

ใช่นะครับโดยชีวิตของคุณยายเนี่ย
ก็นอกจากคุณยายเป็นคนที่ชอบเหลือสังคมให้ทานอยู่เสมอแล้ว
เราก็สอบถามถึงประวัติชีวิตของคุณยายนะฮะ
ก่อนหน้านั้นคุณยายก็เลี้ยงดูพ่อเลี้ยงดูแม่
แล้วก็พี่น้องรวมเก้าคนจนคุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตไปหมดนะครับ
คุณยายก็ครองตนเป็นโสดไม่เคยแต่งงานเลยนะ

เพราะว่ากลางวันน้องแล้วก็หลานก็จะออกไปทำนา

ตนก็คอยเป็นคนเลี้ยงหลานเลี้ยงเหรนแทนพ่อแม่ของเขา
ตัวเองก็เลยไม่มีงานทำก็เลยอยู่บ้านนะครับ
นอกจากการปลูกผักสวนครัวเล็กน้อยที่คุณยายเมื่อกี้เห็นไหม หยิบ ใช่

จับอยู่แล้วก็เก็บขายตามหมู่บ้าน
ก็จะพอมีรายได้อยู่บ้างนะคุณยายบอกพอแล้ว

วันหนึ่ง ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเอง
บาทให้หลานให้เหรนไปซื้อขนมกินอีกต่างหาก
ขณะที่รายได้ส่วนหนึ่งก็ได้จากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
เดือนละหกร้อยบาทก็จะพอเป็นค่าใช้จ่าย
ในการเป็นค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับ
ส่วนตอนนี้ได้เงินหนึ่งล้านแล้วนะครับคุณยายครับ
รางวัล๑ล้านบาทจะมีการมอบอย่างเป็นทางการ
ในสัปดาห์หน้าโดยไม่หักภาษี
อันนี้ดี อันนี้ดีอันนี้สำคัญ
แล้วก็ผู้โชคดีเป็นเศรษฐีใหม่รายนี้
จะยังได้รับสิทธิ์ผู้มีรายได้น้อยตลอดไป
จนถึงสิ้นสุดโครงการในรอบปีด้วยนะครับ